จะบอกว่าชั่วโมงนี้นะคะไม่มีใครไม่รู้จัก
อย่างน้อยต้องเคยได้ยินแววเข้าหูกันมาบ้างนะคะ
ล้านเรียกว่าดังแล้วก็ปังมากเลยค่ะ
จนได้เล่นหนังมาแล้วถึงสองเรื่องคุณผู้ชม
เรื่องใหม่บ้างไฟสไลเดอร์
เล่นเป็นสาวสองจ้ะแหมที่มารวมพลังกับนางเอกนะคะ
นางเอกก็เป็นเก๋ไก่สไลเดอร์ไงทำบ้างไฟพญานาคค่ะ

ยังไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ค่ะ

ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยครับจากคนที่แบบ
แต่ก่อนเราก็แบบไม่ค่อยดัง
พนักงานออฟฟิศทำงาน ทำมาหมดเลยครับล้างจานพนักงานเสิร์ฟ
เป็นในเรื่องใดบ่หนึ่งสองสาม โอ้ยมื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดบั้งไฟนะคะจะแม่นฮ้อน เป็นฮ้อน เฮ้ยเบิ่งมือฉันเนี่ยให้ฉันมาเฮ็ดบั้งไฟได้จังใด คุณบอกว่าใคร เหมือนกันนะ เป็นเป็นส่วนผสมของใครนะเอ้ยacting ได้
หน้าพี่เขาหน้าคล้ายพี่เหลือเฟือกับพี่ปลอยไฟล์

ซึ่งนอกจากงานแสดงแล้วมาริโอโจ๊กค่ะยังส้มหล่นด้วยนะ
คุณผู้ชมได้เล่นโฆษณาชิ้นใหญ่กับนางเอกดังเบลล่ารานี
ตัวบอกว่าถือเป็นเกียรติประวัติของชีวิตเลยนะ
โดยมาริโอค่ะบอกยังบอกด้วยนะว่าความฝันสูงสุดในวงการบันเทิง
นั่นก็คือการได้ร่วมงานกับซุปเปอร์สตาร์ ตลก พี่หม่ำจกมกนั่นเองค่ะ ร้องไง เกลียดท่าทาง

พรีเซนเตอร์สินแลกกับเอ่ยเบลลาล่านี่แล้วก็มะม่วง
ก็แบบไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้มาร่วมกับพี่เบล
เพราะว่าพี่เบลล่าเขาก็แบบโหระดับมากนะ
แล้วเราระดับนี้แบบรู้สึกว่าภูมิใจครับ
อยากสิร่วมงานกับไผอีกค่ะ เมืองไทยเนี่ยค่ะ
พี่พี่หม่ำจกมก
อันนี้คือไอดอลเลยครับผมรายการซุปเปอร์มัม
แต่ยังไม่เคยแบบร่วมงานแบบเล่นหนังเล่นละคร

มักอ้ายอีหลีนะครับอ้ายคือไอดอลของผมครับเอาผมไปเล่น
นำในเด้อครับยางพานกล่องผมก็ดีใจ
ดี๋ยวก่อนนะ ขอแค่เดินผ่านกล้องก็ดีใจ ทั้งหมดที่ชื่นชอบมาเอาผมไปเล่นหนังด้วยนะครับ
ไม่แต่วันนั้นบันเทิงไทยรัฐเราสัมภาษณ์พี่หม่ำไปแล้วนะ
พี่หม่ำบอกมาเลยเข้ามาคุยที่บริษัทเลย

พี่หม่ำก็จับเก้าอี้ไว้ให้ดีแล้วกันนะจ๊ะพี่หม่ำ
คนติดตามเขาเยอะมากเป็นล้านเลยนะคุณผู้ชม